ดูเรือเหล็กลัมเบอร์เลอร์เลยในแม่น้ำเจ้าพระยา แล่นเข้าใส่ต่อหม้อสะพานครับ
เนี่ยครับเรือลากจูงชนต่อหม้อดังสนั่นกลางเจ้าพระยา ตุ้ม
เสียงปั้งปั้ง อ๋อนั่นแหละฮะ โอ้โหพุ่งเข้าหาต่อหม้อเลยแล้วรถก็ยังวิ่ง
พุ่งเข้าไปชนต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเสียงดังสนั่นวันไหวสามครั้งคุณผู้ชม
แล้วก็มีเรือยนกำลังเร่งเครื่องยนต์
เพื่อจะนำเรือเหล็กที่ติดกับต่อหม้อสะพานออก
จากนั้นก็มีเรือยนอีกสองลำมาช่วยกันประกบ
เพื่อเอาเรือเหล็กนั้นไปจอดที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า ยี่สิบสาม สิงหาคม
ที่ผ่านมาบริเวณสะพานเลี่ยงเมืองถนนสายสามห้า
ซึ่งสะพานอยู่ในเขตรอยต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ขออภัยฮะที่อำเภอพระนครศรีอยุธยากับอำเภอบางปะอินนะครับ

เป็นเหตุให้คนประจำเรือต้องตัดสายเชือกลากจูง
ไอ้ลำพวกท้ายทิ้งก่อนเลย
เพื่อให้ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
สอบถามนางสาวพินทองนินเพชรอายุสามสิบเจ็ดปีคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
โมงสิบนาทีฉันจำได้แม่นเลย
ได้ยินเสียงเรือยนต์ครับเร่งเครื่องเสียงดัง นูนสักพักฮะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเรือชนต่อหม้อสะพานเขาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็เลยรีบออกไปดูพบว่าเรือยนต์เนี่ยกำลังเร่งเครื่อง
เพื่อเอาเรือเหล็กที่ติดกับต่อหม้อสะพานออก
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุพบว่าที่ต่อหม้อสะพานมีรอยเฉียวชนสิครับ
ได้รับความเสียหายแต่ไม่พบเรือลากจูงแล้วนะ

ก็เลยไปสอบถามนายพีรทรนาคศุกร์ครับ
ภูมิในการสำนักเจ้าท่า
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอายุทยาระบุว่า
เรือที่ชนเนี่ยเป็นของบริษัทลำเลียงไทยนะครับ
พบว่าต่อหม้อสะพานเสียหาย สามสี่ แท่ง

กรมเจ้าท่าทำยังไงล่ะไปแจ้งความสิครับ
เรื่องต้นสาเหตุน่าจะเกิดจากเชือกที่ลากจูง

เรือก็เลยเสียหลักเสียการควบคุม
ประกอบกับกระแสน้ำช่วงนี้มันแรงด้วยนะครับ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นครับคุณผู้ชมครับ